คือเจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วว่าฝากเป็นหูเป็นตาหน่อย
สำหรับการดูแลแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายทางช่องทางธรรมชาติ
แม้กระทั่งคนไทยเองที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านลักลอบเข้ามาเนี่ย
ให้ช่วยแจ้งให้ช่วยแจ้งหน่อย
คือมีทางเพจหมอแม่สอดนะคะเขาก็ได้รายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เพราะว่ามีคนในพื้นที่ก็แจ้งข้อมูลมาด้วยนะคะ
คือมีการพบกลุ่มผู้หญิงคนไทย
เขาไปทำงานที่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา

ลักลอบเข้ามาประเทศไทย ทางช่องทางธรรมชาติ
แล้วมาตรวจที่โรงพยาบาลแม่สอด
จะขอใบรับรองการตรวจโรค
เพื่อที่จะเดินทางออกนอกจังหวัดตาก
และคุณผู้ชมคะทั้งสี่รายที่มาตรวจเนี่ยค่ะ

ติดสี่คนเลยเหรอ สามในสี่
เนี่ยเป็นซากเชื้อโควิดสิบเก้าที่ไม่แสดงอาการครับ

ต้องส่งเข้าห้องความดันลบทันทีค่ะ
อีกสามรายที่บอกว่าเป็นซากเชื้อฝังอยู่ในร่างกายเนี่ยนะคะ
ก็ต้องกักตัวสิบสี่วันเพื่อให้เชื้อหมดถึงจะปล่อยออกมาได้
ซึ่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแม่สอดเอง
ก็มีรักษาหายแล้วกลับบ้านได้สองคน
แต่ว่าทีนี้ค่ะมันมีปัญหาอย่างที่เล่าไปนี่แหละ

มีกำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครองตรึงกำลังดูแลอย่างแน่นหนา
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ตรึงกำลังแบบทุกตารางนิ้วเลยดีกว่า

ทางจังหวัดตากก็มีการอนุญาตให้คนไทยที่อยู่เมียนมา

ให้แจ้งคุณมาได้แต่คุณมาแล้วคุณต้องกักตัวไงคะ

เขาไม่ได้ว่าให้แจ้งผ่านกระบวนการขั้นตอนแล้วคุณก็ต้องกักตัว

แต่ประเด็นคือทำไมคุณไม่แจ้งทำไมคุณไม่มาอย่างถูกต้อง
คุณลักลอบเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะคุณก็ป่วยโควิดสิบเก้าจริง

คุณจะออกจากพื้นที่จังหวัดตากไปที่อื่น
คุณก็ต้องไปขอใบในการที่จะผ่านไปอีก
ใช่ค่ะหมายความว่าคุณลักลอบเข้ามาจากเมียนมา ครับ
แล้วคุณตั้งใจจะออกจากพื้นที่จังหวัดตากอีก
ยังดีที่คุณมาตรวจแล้วพบว่าติดโควิดสิบเก้าก่อน

ไม่งั้นไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่สะแก้วนี่ก็เจอนะครับ
สะแก้วนะครับชุดปฏิบัติการร่วมนะฮะ
ไปจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาเจ็ดคนผู้ชายสามผู้หญิงสี่
เดินเท้าลักลอบข้ามคลองพรมโหด
นี่ฮะตรงนี้ครับจุดตรงนี้นะครับ
เป็นคลองกั้นพรมแดนไทยกัมพูชาจากฝั่งปลอยเป็ด
คนเนี่ยข้ามเข้ามาในไทย เดินลัดเลาะมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ลัดเลาะตามป่าละเมาะริมคลองพรมโหดมานะครับ
มุ่งหน้าจะขึ้นถนนสอนเพลในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนท่าข้าม
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
เจ้าหน้าที่ก็ดักรออยู่แล้วฮะ
ก็จับกลุ่มตัวนะฮะทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัยมาแล้วครับ
แต่ทั้งเจ็ดคนไม่มีเอกสารการเดินทางไม่มีเอกสารอนุญาตทำงานในไทย
ลักลอบข้ามแดนเข้ามา ก็ต้องเอาไปสอบสวนไปดำเนินคดี
ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะทำให้ถูกต้องตามขั้นตอน
กรองโรค ทั้งเจ็ดคนเนี่ย บอกว่าอย่างนี้
ลักลอบข้ามแดนเข้าไทยเนี่ยเพื่อจะไปรับจ้างทำงานที่ตลาดโรงเกลือ
เนื่องจากอยู่ที่บ้านเกิดที่กัมพูชาไม่มีงานทำ
ยอมรับว่าดิ้นรนเข้ามาเพื่อจะมาหางานทำในไทย
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าเอาไม่กลัวเหรอโควิดสิบเก้าโรคระบาดแพร่กระจายอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาบอกเขาไม่กลัวไม่สนใจโรคระบาดเพราะถ้าเขาอยู่ที่บ้านเขา
เขาก็ไม่มีกินอืมอ่านี่ฮะอีกจุดหนึ่งนะครับ
ป่ามันท้ายหมู่บ้านทัพสยามซอยหนึ่งหมู่สิบห้าตะมนตาพระยา
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ดูชุดเจ้าหน้าที่เดี๋ยวนี้ต้องใส่ชุดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนเนี่ยฮะเขาก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ

นี่ไปจับกลุ่มคนไทยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ
ชื่อนางสาวนุติยาดำดอนอายุยี่สิบเจ็ดปี ค่ะ
พาแรงงานชาวกัมพูชาสิบเอ็ดคนลักลอบเข้าไทย
นี่คนไทยเราเองนี่แหละ นี่ไปพาเขาลักลอบเข้าไทยนะครับสิบเอ็ดคน ค่ะ
ในสิบเอ็ดคนนี้เป็นเด็กสองนะฮะ
หญิงชาวไทยคนนี้เนี่ยเธอบอกว่ามารับชาวกัมพูชาทั้งหมด
เพื่อจะพาขึ้นรถไปจุดนัดพบที่ป่าชุมชนหมู่บ้านทัพสยามหมู่สิบห้า
ได้ค่าจ้างหัวละสามร้อยบาท นี่ฮะ ค่ะ
ถามชาวกัมพูชาบอกว่าเขาก็ลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติก่อน
แล้วก็นัดกับนุติยาเนี่ยตรงนี้นะฮะเพื่อจะขึ้นรถต่ออีกทีนึง
ตั้งใจจะไปทำงานที่ตลาดโรงเกลือเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวไปสอบสวนโรคนะฮะเอาตัวไปตรวจคัดกรองนะครับ
ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายต่างก็ปกตินะครับ
เดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ผลักดันออกนอกราชอาณาจักรต่อไป